คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุสลดนี้นะคะ
ที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเราก็ตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีกรณีคุณแม่อายุ ยี่สิบแปด ปี
พาลูกสาวแท้อายุห้าขวบ
ขายบริการทางเพศให้กับชายวัย
แล้วผู้ชายคนนี้ก็คบหากับแม่
ในเชิงชู้สาวเหมือนกับเป็นแฟนกัน
แล้วไปขายบริการได้เงินครั้งละ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเห็นมาเป็นปี
ตั้งแต่ปีที่แล้วทนดูพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ไหว
ชาวบ้านบอกว่าจะเห็นแบบนี้จะมีรถกระบะคันนี้
ไปจอดที่ซอยตรงข้ามบ้านของเด็ก
แล้วแม่ของเด็กพาเด็กไปให้กระทำชำราวบนรถกระบะ
แล้วเป็นลักษณะที่ว่าให้ตัวผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
แล้วบางทีทั้งแม่กับผู้ชายคนนี้มีเพศสัมพันธ์แล้วให้เด็กนั่งดู
เด็กผู้หญิงแค่ห้าขวบนะคะ

ตำรวจภูทรพนมสารคามจับได้
ก็คือไปจับได้ท้ายรถกระบะเหมือนที่ชาวบ้านบอกไง
กางเกงยังไม่ได้ใส่เลยแบบไม่ติดตะขอเลย

คือชาวบ้านบอกว่าทุกคืนวันพฤหัสคืนวันอาทิตย์ใช่ไหม
แม่จะเอาลูกสาวไปขายบริการ
แล้วคืนวันอาทิตย์ตำรวจก็ไปรวบตัวได้จริง
หลังรถกระบะเลยเด็กผู้หญิงเนี่ยนอนห่มผ้าไม่ใส่กางเกงอยู่
จับทั้งตัวนายวินัยคนนี้ทั้งแม่ด้วยนะคะ

บ่ายวันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพนมสารคาม
นำตัวแม่กับนายวินัยพรมทองสุข
ผู้ต้องหาในคดีกระทำชำราวเด็กหญิงขึ้นรถคุมขัง
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ยินนักข่าวถามนายวินัยผู้ต้องหาตลอดว่ารู้ไหมว่าเป็นลูกของพี่ อืม
คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะ ว่ามีคนในครอบครัวบอกว่าครับ
เด็กผู้หญิงอายุห้าขวบคนนี้ค่ะจริงแล้วก็เป็นลูกแท้ของนายวินัย
ที่นายวินัยไปซื้อบริการครั้งละสองร้อยสามร้อยอะแต่ประเด็น
คือเขาทราบหรือเปล่าว่าลูกของเขาเอง
นักข่าวก็เลยถามว่ารู้ไหมรู้ไหมเ ดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมเออ
มาดูเรื่องของคดีกันก่อนนิดนึงค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสงบโคตรโยพนักงานสอบสวนสพพนมสารคามบอกว่า
คดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนภายในครอบครัวนะคะ
เบื้องต้นทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเป็นคดีที่ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกหดหู
แล้วมันก็สะเทือนใจมากจริง
เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงรุ่งเช้าวันนี้ผู้ต้องหา
ทั้งสองคนทั้งแม่เด็กกับตัวนายวินัยเนี่ยแยกขังนะคะ
ก็ต้องแยกขังแบบขังเดี่ยวภายในโรงพัก
ก็มีการจัดเวรยามดูแลแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นายวินัยผู้ต้องหาเครียดนอนไม่หลับ
พยายามหาหนังสือมาอ่านตลอดเวลาไม่กินอะไรเลยดื่มแต่น้ำ
ส่วนแม่เด็กก็ไม่ยอมพูดยอมจาอะไรเลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไม่มีญาติของทั้งสองคนมาติดต่อขอเยี่ยมเลยนะคะ
ทีนี้มาดูประเด็นที่ว่าน้องผู้หญิงวัยห้าขวบคนนี้ค่ะ
เป็นลูกของนายวินัยผู้ต้องหาหรือเปล่า
คือประเด็นนี้ทางคุณตาของเด็กผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเป็นพ่อของหญิงวัยยี่สิบแปดที่เป็นผู้ต้องหาด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมา ลูกสาวเคยเล่าให้ฟัง ว่านายวินัยคือพ่อเด็กค่ะ
คือนายวินัยเนี่ยไปมาหาสู่ที่บ้านเป็นประจำ
แล้วก็พากันออกไปเที่ยวนอกบ้านเป็นประจำขับรถรับส่งกันอยู่แบบเนี้ย
แล้วตัวคุณตาของเด็กบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลานสาวถูกกระทำแบบนี้
ครับแค้นใจมากส่วนลูกสาวของตัวเองเนี่ยเป็นคนสติไม่ค่อยดีนัก
เขาบอกแบบนี้นะคะคุณตาบอกว่าหดหูใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับหลานสาววัยห้าขวบค่ะ
คุณตาบอกเลยว่านายวินัยผู้ต้องหาคนที่กระทำชำราวเนี่ย
คือพ่อแท้ของเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบคนนี้นะคะ
คือเลิกกับลูกสาวไปนานแล้วลูกสาวไปมีแฟนใหม่สี่ห้าคน
ก็เลยไม่รู้ว่านายวินัยเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเป็นลูกของตัวเอง
รู้หรือเปล่าว่ากระทำชำราวลูกสาวแท้ของตัวเอง
ซึ่งตอนจับได้นายวินัยก็บอกว่าก็ใช้อวัยวะเพศปลอม
ละเมิดทางเพศเด็กบางทีก็ล่วงละเมิดทางเพศทางทวารหนักของเด็กแบบเนี้ย
แล้วคาดว่าเป็นพ่อแท้ๆของเด็กด้วยซ้ำอะ อืม
ส่วนป้าของหญิงวัยยี่สิบแปดปีบอกว่า หลานสาวรับสารภาพว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
โมโหมากถ้ารู้ก่อนหน้านี้จะแจ้งตำรวจให้มาจัดการด้วยตัวเองเลย
ปกติเด็กหญิงวัยห้าขวบเป็นเด็กที่อารมณ์ดีไม่เคยแสดงอาการผิดปกติอะไรออกมาให้เห็น
ก็เลยไม่ระแคะระคายอะไรมาก่อน เพื่อนบ้านบอกว่าจากกระแสร่ำลือว่าแม่พาลูกออกเร่ขายบริการ
ก็คิดว่าไม่น่าจะจริงเพราะเท่าที่เคยเห็นพฤติกรรมทั้งสามคนเหมือนกับออกไปเที่ยวนอกบ้าน
ลักษณะของพ่อแม่ลูกแต่พอทุกคนมารู้ข่าวนี้โอ้โห ชาว ช็อก
บ้านแถวนั้นบอกช็อกจริงแต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านที่เขาสังเกตเห็นแล้วเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจเนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนบ้านด้วยนะ
นำมาซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้เพราะเขาบอกว่าเห็นพฤติกรรมมันแปลกมากอะมันไม่น่าจะใช่แล้ว
ไม่น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกปกติพฤติกรรมแบบโอ้โหนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกว่าสลดใจเหลือเกินกับข่าวนี้ไม่คิดว่าคนเป็นแม่จะทำได้ขนาดนี้
เรื่องนี้มันสะเทือนใจมาก แล้วถ้าเป็นลูกเขาจริงเขาจะรู้สึกอย่างไรที่เขาทำกับลูกแบบนี้เนี่ย นะครับ ค่ะ